บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงมาปรึกษาเรื่องคดีความเธอถูกคุกคามถูกลวนลาม
แล้วคนที่มาลวนลามเธอเป็นนักการเมืองคนหนึ่ง แล้วตำแหน่งใหญ่โตเลย ครับ
นี่ค่ะแล้วหลอกว่าเหมือนกับให้มาคุยเรื่องงานแล้วเดี๋ยวจะสอนให้เล่นหุ้นสอนเรื่องเศรษฐศาสตร์
แต่คุยไปคุยมาคุยเรื่องเพศซะงั้นแล้วลวนลามหลายอย่าง
นายตั้มบอกว่าก็เลยแนะนำให้แจ้งความดำเนินคดีแล้วก็เก็บหลักฐานเอาไว้พร้อมหมดแล้ว
ทนายตั้มออกมาเปิดเผยข้อมูลในเพจใช่ไหมคะแฟนเพจมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยอะ

นักการเมืองคนนึงตำแหน่งใหญ่โตเห็นว่าเป็นรองหัวหน้าพักการเมือง

ใช่ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับทนายตั้ม ทนายตั้มบอกว่าคือเมื่อวานเนี้ยมีนาง ครับ
ช่วงเย็นสิบเอ็ดเมษายนน้องแอลวัยสิบแปดคนนี้ไปกินข้าวกับนักการเมืองคนนึงเป็นรองหัวหน้าพักการเมือง
แต่น้องก็รู้จักกับนักการเมืองคนนี้นะเพราะไปฟังบรรยายเกี่ยวกับเรื่องลงทุนในหุ้น
แลกเบอร์กันเอาไว้หลังจากนั้นนักการเมืองคนนี้ก็นัดมาคุยกัน
แต่นัดที่โรงแรมแถวลุมพินี
คุยไปคุยมาเอ้าไม่เห็นคุยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอะไรเลย
ลวนลามด้วยจนน้องต้องขอกลับบ้าน
อีกฝ่ายก็พยายามจะออกอุบายว่าเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวไปส่งจะไปส่งที่บ้าน
แล้วก็พูดจาแทะโลมตลอดเลยค่ะ
น้องก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้แม่ฟัง
ตอนแรกก็หวังนะครับน้องหวังว่าจะได้ไปคุยเกี่ยวเรื่องเศรษฐกิจ
เรื่องการลงทุนอะไรครับเพราะน้องสนใจเรื่องนี้อยู่
ปรากฏว่าพอไปถึงไม่ได้มีการพูดถึงเลย
มาถามว่ามีแฟนหรือยังเคยมีเพศสัมพันธ์ไหม
ไม่มีการพูดการลงทุนเลยแล้วก็พอน้องเผลอก็จับมือมา
ดึงมือมาหอมนะครับน้องก็พยายามแบบว่า
น้องยังเด็กอยู่นะครับก็พยายามจะหลบหลีกโดยการที่
ไปห้องน้ำบ้างอะไรบ้างปรากฏว่าพอลุกมาเนี่ย
รองหัวหน้าพักคนนี้นะครับก็ได้มีการไปจับก้นมั่ง
หอมแก้มแล้วก็จูบน้องน้องก็แบบเบือนหน้าหนีนะครับสุดฤทธิ์
นั่งมอเตอร์ไซค์เพราะว่าไม่เคยออกจากบ้านคนเดียว
ก็ต้องยอมให้ทางรองหัวหน้าพักคนนี้ไปส่งน้องด้วย
พอไปส่งเนี่ยนะครับก็ระหว่างอยู่ในรถเนี่ยทำพฤติกรรมเดิมอีกแล้วคือณ
ก็ ปลื้มมานานทั้งทั้งแม่กับลูกนะปลื้มปลื้มมานานแล้วแต่กลับมาทำอย่างนี้กับลูกสาวเขาแล้วปกติแม่เขาก็ไม่เคยที่จะให้ลูกสาวเนี่ยออกไปไหนด้วยตัวเองลำพังอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ไว้ใจ
เพราะว่าเห็นว่าโหเป็นระดับ รองหัวหน้าพักแล้ว
เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เลย เอ่อ ไปปล่อยให้น้องไป
เนี่ยค่ะทนายตั้มบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเปิดเสียงแม่ของผู้เสียหายที่โทรศัพท์มานะ
ก็บอกว่ากำลังจะไปโรงพักไปแจ้งความแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากทนายตั้ม
เสียงของคุณแม่คือเสียงสั่นเลยคุณผู้ชม
นี่นะคะทนายตั้มเปิดให้ทีมข่าวของเราฟังเลยอะ
ทนายตั้มยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีเกมการเมือง

มือมาขัดขานักการเมืองฝ่ายตรงกันข้ามอะไรเลยนะ
ผู้เสียหายติดต่อมาโดยตรงจริง
ผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วนะคะ
อยากจะให้นักการเมืองคนนี้มารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำ
มาขอโทษสังคมอาจจะมีคนให้อภัย
ใช้คำว่าอาจจะนะอาจจะมีคนให้อภัย

เตรียมนำผู้เสียหายไปติดตามคดีที่สอนอนลุมพินีค่ะ
คุณผู้ชมตามกันต่อนะคะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันไปก่อนน่ะคือคิวมันยังไม่ได้บอกขอเป็นตอนค่ำแล้วเขาบอกว่าไม่ได้แล้ว